คุณผู้ชมครับหลายวันที่ผ่านมาไทยรัฐของเราทั้งสามสื่อก็ร่วมนำเสนอข่าว
เรื่องของการจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะครับ
ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญครับซึ่งเรามีการเดินเครื่องในการผลิตหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แล้ว
และตอนนี้ครับเครื่องพิมพ์ยังคงเดินหน้าในการผลิตอยู่จนครบ สาม ล้านฉบับตามที่มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณพีรวัตรอัธนาคและคุณสุภานีโคจพันธ์สมโพธิ
คุณทัศนัยคุณสุภัสราคะผ่านไปเกือบสามชั่วโมงแล้วนะคะที่ตั้งแต่เริ่มกดปุ่มเดินสายการผลิตหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
จนถึงเวลาณขณะนี้เครื่องกำลังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะครับ
เราจะไปดูบรรยากาศของเครื่องที่กำลังดำเนินการผลิตค่ะ นี่เป็นเครื่องจักรนะคะ เครื่องพิมพ์ที่กำลังเดินสายการผลิตอย่างไม่ขาดสายทีเดียว
ซึ่งจัดทำเป็นพิเศษในวาระหนึ่งร้อยวันแห่งการสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลควบคุมโดยตลอดเลยค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็ยังมีระบบคอมพิวเตอร์
ที่เรียกว่าได้มาตรฐานทำให้การพิมพ์นั้นมีความรวดเร็วแม่นยำ
เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีกำลังการผลิตมากที่สุด

หลังจากที่มีกระบวนการพิมพ์ตั้งแต่ชั้นสามแล้วนะคะ
หนังสือพิมพ์จะถูกพับและลำเลียงขึ้นมาที่ชั้น
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะวางใบปิดหน้า
เพื่อที่จะส่งไปให้ผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จากนั้นห่อแพ็คหนังสือพิมพ์ที่มัดเรียบร้อยแล้ว
ก็จะค่อยทยอยลำเลียงลงไปผ่านทางซ้าย
พานวนที่ใหญ่และสูงที่สุดในโลกนะคะ
เพื่อที่จะจัดจำหน่ายไปให้กับผู้ที่ทำการสั่งเข้ามา ทั่วประเทศนั่นเองครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่กำลังดำเนินการอยู่
เพื่อที่จะให้ทำได้ครบสามล้านฉบับนะคะ
แล้วก็จะได้ถึงมือผู้อ่านในวันพรุ่งนี้ค่ะ

พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ประมาณ เจ็ดโมงเช้ามีการรายงานสดเข้าไปในรายการ

ถึงความพร้อมต่างนี่คือภาพมุมสูงในช่วงเช้านะครับ
ที่ทำการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เลขที่หนึ่งถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ

จัดเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะทยอยเรียงเข้าสู่แท่นพิมพ์ต่างๆ

และเมื่อเช้านี้คุณทัศนัยเองก็มาร่วมเป็นหนึ่งในทีม
รายงานสดบรรยากาศที่เกิดขึ้นด้วย
หลังจากเจ็ดโมงเช้ารายงานสดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไฮไลท์สำคัญของวันนี้สำหรับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ

นั่นคือในช่วงประมาณเก้าโมงเช้า
โดยตัวแทนผู้บริหารในเครือไทยรัฐนะครับ
เป็นผู้ที่กดปุ่มซึ่งอยู่ด้านหลังของเราสองคนนี้นะครับ ใช่
ปุ่มนี้เมื่อกดปุ๊บเป็นการส่งสัญญาณ
เพื่อจะให้รู้ว่าเครื่องพิมพ์จะเดินหน้าการผลิตอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งครบ สาม ล้านฉบับ หรือรวมน้ำหนักแล้วคือ หนึ่ง ล้านกิโลกรัม

ก็คือคุณจิตสุภาวัชรพลนะครับผู้บริหารสถานีโทรทัศน์
เรานับถอยหลังพร้อมๆกันในช่วง สิบ วินาทีสุดท้าย
เพื่อส่งสัญญาณการเริ่มต้นวินาทีประวัติศาสตร์ที่ชาวไทยรัฐทุกคน
ชาวไทยและอุตสาหกรรมสื่อสิ่งพิมพ์ต้องจดจารึกเอาไว้
สำหรับความตั้งใจผ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
ลองไปดูภาพวินาทีสำคัญนั้นกันครับ

และทันทีที่คุณจิตสุภานั้นได้กดลงไปที่ปุ่มสีแดงนะครับ
เครื่องพิมพ์ก็เดินหน้าการผลิตอย่างต่อเนื่องครับ
และใช้เวลาไม่นานครับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ซึ่งเป็นฉบับแรกๆก็ร่วงลงมา สู่มือของคุณจิตสุภา ค่ะ

เป็นคนแรกนะครับถึงความพิเศษของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
ซึ่งเดี๋ยวคุณจิตสุภานั้นจะได้เปิดเผยถึงความรู้สึก
ไปฟังกันชัดๆ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในทีมงานเบื้องหลัง
จนกระทั่ง ทำหนังสือพิมพ์ชิ้นนี้สำเร็จในช่วงเช้าที่ผ่านมา

อยากจะบอกอะไรถึงทุกๆคนที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับ
ที่กำลังรอซื้อฉบับนี้อยู่
เอ่อมันไม่ใช่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เราไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อเป็นของของเราคนเดียว
มันเป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ของคนไทยทุกคน
ของประเทศไทยที่เราตั้งใจจัดทำขึ้น
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การถวายงานครั้งสุดท้าย
เพราะว่า นิก เชื่อว่าทุกคน ลูกทุกคนในแผ่นดินไทย
สามารถถวายงานให้พระองค์ท่านได้ตลอดเวลาและตลอดไป
ด้วยการปฏิบัติตัวเป็นคนดีของประเทศ
และเนี่ยครับในมือของเราสองคนก็คือหนึ่งในหนังสือพิมพ์
จำนวน สาม ล้านฉบับ ซึ่ง เป็นฉบับพิเศษ เก้า ดาวนะครับ ค่ะ
ในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้คุณผู้ชมครับ
หน้า สี่ สี ทุกหน้านะครับ พิมพ์ สี่ สี ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการร้อยเรียงเรื่องราวสำคัญ
เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่หน้าหนึ่งเรื่อยไป
ด้านในจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายครับ
ตั้งแต่วันที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสำนักพระราชวัง
เรื่องการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
บรรยากาศของการเชิญพระบรมศพจากโรงพยาบาลสิริราชสู่พระบรมมหาราชวัง
อัจฉริยภาพด้านของการดนตรี
รวมไปถึงโครงการพระราชดำริต่างๆ และคุณชัยรัชวัฒน์ได้ถ่ายทอดเรื่องราว
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในบุคคลที่เกิดในรัชกาลที่เก้า
จำหน่าย ยี่สิบ มกราคม สิบ บาทราคาเท่าเดิมเลยนะครับ
ควบคู่ไปกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับปกติ
ถ้าเหนืออีสานใต้ซื้อได้ฉบับ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ใช่

และที่สำคัญอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์
ใช้คู่กันเพียงแค่เริ่มต้นใช้งานแล้วก็ส่องไปที่หนังสือพิมพ์
ก็จะปรากฏทั้งคลิปภาพเสียงกราฟิกสามมิติ
ให้ได้ชมแล้วก็ได้รับข้อมูลที่น่าตื่นเต้นและก็ประทับใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวบ่ายนี้ครับชาวประชาชนที่อยู่บริเวณสนามหลวง

จะได้รับแจกส่วนหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าสายส่งเดินทางไปแล้ว

รวมทั้งการแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ตลอดทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

ครับขอบคุณคุณพีรวัตรและคุณสุภานีนะครับ